ไทยนะครับตอนนี้อย่างที่เราบอกกันไปว่าจะต้องตัดตัวพรุ่งนี้รู้แล้วนะครับ
ใครจะเป็น ยี่สิบสาม ผู้เล่นที่จะเจอกับซาอุดิอาระเบียแล้วก็ญี่ปุ่นพี่ซิโก้บอกเลยนะครับว่ามีผู้เล่นทั้งหมดอยู่ในใจแล้วครับ
ก็ควรจะส่งให้กับสมาคมได้ เผยแพร่ข่าวสารวันพรุ่งนี้นะครับประมาณสักบ่าย
เจ้าตัวก็บอกแล้วนะครับว่าทุกคนนั้นทำหน้าที่ได้ดีมาก แล้วก็เต็มร้อยทุกวินาที
จนถึงการฝึกซ้อมในเรื่องของแท็กติกนะครับความฟิต
แล้วก็เรื่องของความเข้าใจในเกมทุกคนนั้นเข้าใจตรงกันหมด
ดังนั้นก็จะเลือกคนที่ดีที่สุดนะครับที่ใช้การได้ในการเล่นเกมสำคัญสองเกมนี้
เรียนให้ทราบอีกครั้งนะครับ ยี่สิบแปด คนประตูตัดไปสามเหลือ ยี่สิบห้า
นะครับก็จะตัดอีกยี่สิบคนเพื่อให้ได้ยี่สิบสามคนนะครับ
ดังนั้นพรุ่งนี้ก็ติดตามว่าห้าผู้เล่นจะมีใครที่ผิดหวังบ้าง
แต่เชื่อเถอะครับโอกาสในคราวหน้ายังมีเสมอนะครับ
แล้วก็จะมีการแถลงข่าวก่อนพบกับสาวดีอาราเบีย
แล้วก็จะลงซ้อมในช่วงสี่โมงเย็นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ

แล้วก็สี่โมงเย็นลงซ้อมที่ราชมังคลากีฬาสถานสำหรับทีมชาติไทยครับ